นายกสมาคมผู้ค้าทองคำก็คาดว่าวันนี้จะมีคนมาซื้อมากกว่าเมื่อวานนะ
ใช่ทองปีนี้ลดลงเหลือสองหมื่นเองนะฮะ
ค่ะแล้วก็ลงไปเรื่อยด้วย

ใช่ค่ะอย่างตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย สำหรับทองคำแท่งนะ
ส่วนทองรูปภัณฑ์ราคาขายประมาณ สองหมื่น สาม ร้อย สองหมื่นสาม ร้อยบาท
นี่เป็นราคาของเมื่อวานนี้นะตอนบ่ายโมงสิบนาที

ใช่ค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนก็ทยอยมาซื้อทองคำในร้านทองย่านเยาวราชจำนวนมากค่ะ ครับ
ส่วนใหญ่นิยมซื้อเก็บเอาไว้สะสมนำไปให้ครอบครัวช่วงเทศกาลตรุษจีน
บรรยากาศซื้อขายปีนี้คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะทองรูปภัณฑ์ขายดีขึ้นประมาณร้อยละห้า
เนื่องจากราคาลดลงไม่ถึง สองหมื่น บาท
ทำให้ประชาชนที่ได้รับโบนัสได้อังเปล่า
ก็มาซื้อสวมใส่เป็นจำนวนมาก
เอางี้ไหมคุณผมให้ผมให้อังเปล่า

โอ้แล้วคุณให้สักเท่าไหร่คะ
ทองคำเนี่ยนะที่คนนิยมซื้อก็คือ
สร้อยคอสร้อยข้อมือจี้

ก็มองว่าวันนี้นะคะจะมีลูกค้ามาซื้อทองคำมากที่สุดค่ะครับ

ถือว่าผู้ซื้อนี่เป็นจังหวะดีนะครับ
ราคาทองลดมาสามวันติดติดกันนะครับ

ก็ ตอนนี้ก็ราคาทอง อยู่ที่
ต่ำกว่า สองหมื่น แล้วนะครับ
วันนี้ลดลงมาสามวันติดติดกันนะครับ

ที่ตุดจีนออกมาซื้อทองและราคาถูกนะครับ

ขายปีนี้ลดลงกว่าครึ่งเลยค่ะ

สามสิบ อาจจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดีก็ได้

แล้วก็อะไรอะ
จับจ่ายใช้สอยก็ประหยัดขึ้น

มาซื้อในตลาดก็ยอมรับว่า
แม้ยังให้ความสำคัญกับการไหว้บรรพบุรุษในช่วงตรุษจีน
แต่ว่าการจับจ่ายในช่วงนี้ก็ต้องคำนึงถึงสภาพเศรษฐกิจด้วย
เพราะฉะนั้นรายจ่ายบางอย่างที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดออกไป
หรือเคยซื้อชิ้นใหญ่ก็อาจจะซื้อชิ้นเล็กลง
ก็เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจ
ทองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่มอบให้กันนะคนส่วนใหญ่นะ
เป็นมงคลด้วยก็สะสมด้วย กำไรได้ด้วย อืม วันนี้ใครที่จะไปซื้อแต่ต้องตรวจสอบราคาหน่อยช่วงนี้ราคาแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงมีขึ้นขึ้นลงลงต่อวันเนี่ยก็จะไม่เท่ากันด้วยเช้าบ่าย